มาดูความเคลื่อนไหวทางการเมืองกันบ้างนะครับ

ก็มีการจัดงานครบรอบ สี่สิบห้า ปี
ครบ หก ตุลา หนึ่งเก้า นะคะ ที่มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

ก็มีการประกาศปิดใช้พื้นที่จากโควิด
แต่เนี่ยค่ะก็มีการเปิดให้ทำกิน

โดยคณะกรรมการจัดงาน สี่สิบห้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า
และตัวแทนสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ก็ได้จัดงานรำลึก สี่สิบห้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า
จัดแสดงภาพถ่ายเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในอดีต

มีคนเดือนตุลานำพวงมาลามาร่วมวาง

ที่บริเวณลานปฏิมานุสร
มีตัวแทนพักการเมืองอย่างพักเพื่อไทย
พักก้าวไกลคณะก้าวหน้า
กลุ่มแคร์กลุ่มธรรมศาสตร์และการชุมนุม
กลุ่มเยาวชนปลดแอกแล้วก็กลุ่มทะลุฟ้านะคะ
โดยประธานคณะกรรมการจัดงาน สี่สิบห้า ปี หก ตุลา หนึ่งเก้า

ก็ได้กล่าวขอบคุณทางมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ที่ให้มีการจัดกิจกรรมภายในมหาวิทยาลัย
เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยนะคะทางมหาวิทยาลัยเนี่ย
ได้ประกาศปิดการใช้พื้นที่เนื่องจากการแพร่ระบาดของโควิด
และปีนี้ค่ะสภานักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

รางวัลจารุพงศ์ทองศิลป์เพื่อประชาธิปไตย
ให้กับนายเพนกวินพริษชีวารักษ์
แล้วก็มีแม่ของเพนกวินเป็นผู้รับรางวัลแทนนะคะ
เพราะว่าเพนกวินยังอยู่ที่เรือนจำนะฮะ
แต่ว่าแม่เพนกวินก็อ่านจดหมายที่ลูกชายฝากมาจากเรือนจำนะ
บอกว่าได้รับเกียรติอย่างสูงที่ได้รับรางวัลนี้นะครับ
เพราะว่านายจารุพงศ์ทองสินไม่เพียงเป็นรุ่นพี่
แต่ยังเป็นผู้เสียสละเพื่อประชาธิปไตยจนถึงที่สุด

แต่ประเทศนี้ก็ยังคงมีคนต้องเจ็บปวดเสียสละ
เพื่อประชาธิปไตยไม่ต่างจากยุคนั้นนะฮะ
ถ้าจำกันได้นะถ้าย้อนไปปีหนึ่งเก้านะคุณ
คือนายจารุพงศ์ทองศิลป์ถือว่าเป็นนักศึกษาคณะศิลปศาสตร์
แล้วก็เข้าร่วมกิจกรรมทางการเมืองเมื่อวันที่ หก ตุลา๑๙
และหลังจากนั้นก็ถูกยิงที่หน้าตึกองค์การนักศึกษามหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์
ขณะที่เร่งให้เพื่อนนักศึกษาออกจากตึก
อันนั้นก็ย้อนเหตุการณ์ไปแล้วก็กลายเป็นรางวัลนี้นะครับ
ใช่ค่ะครั้งนั้นก็เป็นความสูญเสียที่เกิดขึ้นในประวัติศาสตร์ชาติไทยนะคะ
โดยแก่นำกลุ่มทะลุฟ้าอย่างนายธนพัฒน์กาเพ็งเนี่ยย้ำค่ะ
ถึงจุดยืนการเคลื่อนไหวของทางกลุ่มทะลุฟ้า
บอกแบบนี้นะบอกว่ายังยืนหยัดในสามข้อเรียกร้อง
แล้วก็ทิศทางการเคลื่อนไหวของกลุ่มทะลุฟ้า
จากนี้ยังจัดกิจกรรมชุมนุมเหมือนเดิมค่ะ

ทะลุฟ้าจะมีการจัดชุมนุมเป็นชุมนุมใหญ่
พร้อมกับการเสวนาที่อนุสวรีประชาธิปไตย

ดังนั้นเดี๋ยวต้องรอจับตากิจกรรมที่จะเกิดขึ้นของกลุ่มทะลุฟ้า
เขยิบจากมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ไปที่บริเวณท้องสนามหลวงหน่อยค่ะ
เจ้าหน้าที่เนี่ยก็เอาตู้คอนเทนเนอร์เนี่ยนะคะ
มาวางเป็นแนวตั้ง เป็นแนวเอาตู้เนี่ยมาวางเป็นแนว

ปิดถนนตรงหน้าถนนพระรานฝั่งตึกแดงด้วยนะคะ
นอกจากภายในมหาวิทยาลัยจัดงานข้างนอกครับ
ก็มีเจ้าหน้าที่เขาเอาตู้คอนเทนเนอร์มากั้นด้วยค่ะ ครับ